มีเหตุผู้ชายวัย ยี่สิบเอ็ด ปีเสียชีวิตอยู่ในหอพักก็สภาพเนี่ยขึ้นอืดแล้ว
แต่ทีนี้มันมีการไปโยงกับเรื่องของความเชื่อ
เพราะว่าตัวเจ้าของหอพักพร้อมกับญาติเจ้าของหอพักเขาฝัน
เป็นลางบอกเหตุว่าในหอพักจะมีเหตุการณ์อะไรที่ไม่ดี
และชาวบ้านเชื่อว่าหอพักแห่งนี้นะครับ
มันอยู่ตรงกับทางสามแพ่งโดยเฉพาะห้องของผู้ตาย
ประตูมันตรงกับประตูหอพัก
และมันตรงกับทางสามแพ่งที่เป็นลูกศรชี้เข้ามาในห้องพอดี
ตามความเชื่อเขาเลยบอกเป็นห้องที่ไม่ดีนะครับ
ตำรวจสพเมืองอุดรธานีเข้าตรวจสอบ
ศพชายเสียชีวิตในห้องพักหมายเลขสามทับสี่
ชั้นสามของหอพักแห่งหนึ่งในชุมชนศรีชมชื่นสอง

ผู้เสียชีวิตคือนายนัทธวุฒิสันเสริญอายุ ยี่สิบเอ็ด ปี
สภาพนอนหงายขึ้นอืดผิวคล้ำแล้วนะฮะ
อยู่บนเตียงสวมเสื้อยืดแขนสั้นนุ่งกางเกงบ็อกเซอร์
ในมือยังถือรีโมทแอร์เอาไว้

ตำรวจตรวจสิ่งต่างภายในห้องก็พบ
ยาพาราเซตามอนยาแก้ปวด
แล้วก็ใบนัดแพทย์โรงพยาบาลศูนย์อุดรธานี
คาดว่าผู้เสียชีวิตเสียชีวิตมาแล้ว สี่ถึงห้า วัน
จากการสอบถามนางสาวนัทธิดาทองโฉมหลานเจ้าของหอพัก
เล่าให้ฟังว่าผู้ตายเพิ่งมาเช่าหอพักได้เพียงเดือนเศษ
ทำสัญญาวันที่แปดกันยายนที่ผ่านมา
และเมื่อวันที่ห้าตุลาคมมันก็ครบกำหนดที่ต้องจ่ายค่าห้องแล้ว
แต่ผู้ตายก็ไม่ลงมาจ่ายตามกำหนด
หลานเจ้าของหอพักก็เลยไลน์ไปสอบถามเรื่องค่าเช่า

ผู้ตายเปิดข้อความอ่านแล้วนะแต่ก็ไม่ได้ตอบอะไร
หลานเจ้าของหอพักก็เลยส่งข้อความไปย้ำเป็นครั้งที่สอง
บอกว่าวันนี้จะเป็นวันสุดท้ายที่ต้องจ่ายค่าเช่าห้องแล้ว
แต่ผู้ตายไม่ได้เปิดอ่านแล้วนะครับ
และสองวันก่อนมีผู้เช่าห้องคนอื่นนะคุณ

แต่ทีนี้หลานเจ้าของหอพักก็คิดว่าเป็นกลิ่นขยะมั้ง

และปรากฏว่าเมื่อวานนี้เก้ากันยายนนะครับ
หลานเจ้าของหอพักตัดสินใจไปลองเคาะประตูห้องสามทับสี่ดู

แต่ไอ้รอบหลังเนี่ยทำไมส่งไปแล้วไม่อ่าน
และไม่มีคนลงมาจ่ายค่าเช่าห้องเลย

แค่ตอนที่เขาเอากุญแจไปกำลังจะไปเปิด
แค่บิดแล้วก็เปิดประตูนิดเดียวเท่านั้นแหละ

แล้วก็พบว่าผู้เสียชีวิตเสียชีวิตอยู่ที่เตียงนอนแล้วนะครับ
หลังจากพบศพตำรวจก็ติดต่อไปหายายของผู้เสียชีวิต

เมื่อยายรับสายก็ร่ำไห้อย่างเวทนาแล้วครับ
แล้วก็เล่าให้ฟังบอกว่าหลานชายบอกว่าป่วยเป็นไส้ติ่งอักเสบและโรคกระเพาะ
อาจจะต้องผ่าตัดหรือนอนโรงพยาบาลหลายวัน
ส่วนยายเองก็บอกว่าบอกหลานนะ
บอกว่าเดี๋ยวยายจะไปเฝ้าไข้เสาร์ที่สิบสองตุลาคม

ยายพยายามโทรหาหลานหลายครั้งแต่ติดต่อไม่ได้
ท้ายที่สุดมารับข่าวร้ายว่าหลานเสียชีวิตคาห้องพักนะครับ
เชื่อว่าผู้เสียชีวิตเสียชีวิตด้วยโรคประจำตัว
เพราะว่ามีการตรวจสอบประวัติในการเข้ารับการรักษา

ครั้งแรกผู้เสียชีวิตรับการรักษาวันที่ สิบสามถึงสิบหก กันยายน

ครั้งที่สองช่วงเช้ามืดวันที่ยี่สิบเอ็ดกันยายน

ครั้งที่สามช่วงสายของวันที่ยี่สิบสามกันยายน
และครั้งสุดท้ายช่วงกลางดึกวันที่ ยี่สิบหก กันยายน
ถูกนำส่งเข้าห้องตรวจหลังจากอาเจียนมาเป็นเลือด
ก่อนที่จะมาพักฟื้นที่ห้องพักและกลายเป็นศพในห้องพัก
ก็ต้องส่งศพชนะสูตรอย่างละเอียดจากโรงพยาบาลด้วยนะครับ
แต่ว่าเรื่องของความเชื่อมันก็มีไงคุณ
เพราะชาวบ้านเขาโยงไปเรื่องของความเชื่อว่าเป็นทางสามแพร่ง
ขณะที่ทางเจ้าของหอพักเองก็คือนายจักรพงศ์ศรีชาคำ
เล่าให้ฟังว่าก่อนเกิดเหตุราว หนึ่งถึงสอง สัปดาห์เนี่ย
ทั้งตัวเขาทั้งแม่ยายภรรยาแล้วก็ตัวเขาเองฝันตรงกันเลยนะ
ในฝันเห็นคนมาที่หอพักแห่งนี้จำนวนมากเลย
คล้ายกับว่ากำลังจะจัดงานอะไรสักอย่าง
เขาเลยแปลกใจว่าทำไมทุกคนฝันเหมือนกันหมด
คือลักษณะเหมือนกับมีคนมามุงยืนอยู่หน้าหอ
แต่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าการที่ฝันแบบนี้มันสื่อถึงอะไร
ฝันเหมือนกันหมดแม้ว่าจะฝันคนละวันก็ตาม
แต่เชื่อว่าเจ้าที่หรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ดูแลหอพัก
อาจจะมาบอกถึงเหตุแล้วก็ลางร้าย
ก่อนที่จะเกิดเหตุลูกค้าเสียชีวิตนะครับ
ขณะที่ชาวบ้านที่มายืนดูเหตุการณ์
ก็มองว่าน่าจะเป็นเรื่องของอาถรรพ์ทางสามแพร่ง
เนื่องจากประตูห้องพักของผู้ตายคือห้องสามทับสี่เนี่ยนะครับ
อยู่ชั้นสามและประตูมันอยู่ตรงกับประตูทางเข้าหอพักพอดี
บางคนเขาเชื่อว่าไม่ดีไงประตูหน้าประตูห้องมันตรงกัน

แล้วก็หน้าหอพักถนนที่พาดผ่านข้างหน้า
มีลักษณะคล้ายกับทางสามแพร่ง
ก็เป็นความเชื่อของคนโบราณเพราะว่าเป็นทางของผี

ส่วนชั้นสองและชั้นหนึ่งไม่มีอะไรกับคนที่เข้าพัก
เพราะว่าอะไรรู้ไหมคุณมันมีต้นไม้บังเอาไว้
แต่ชั้นสามพอมันพ้นต้นไม้แล้วมันกลายเป็นทางสามแพร่งเลย
อันนี้มันก็เป็นเรื่องความเชื่อนะคุณผู้ชมค่ะ